ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวที่น่าภูมิใจสำหรับเด็กไทยในต่างแดนด้วยนะคะ
ไปกันที่กรุงบัสเซลกันหน่อยค่ะประเทศเบลเยี่ยมนั่นเองนะคะ
เขามีการเปิดทำเนียบจัดงานเพื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยทั้งอาหารไทยและผลไม้ไทยรวมถึงดนตรีไทยให้เป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ทำเนียบเอกทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม ซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่ชาวต่างชาติเป็นอย่างมากเลยนะคะ
โดยต่างก็รู้สึกทึ่งในความสามารถของเด็กไทยค่ะแล้วก็เด็กลูกครึ่งไทยเบลเยียม
สามารถเรียนรู้เครื่องดนตรีไทยแล้วก็บันเลงเพลงไทยเดิมได้อย่างไพเราะมากเลยนะคะ
ซึ่งภายในงานค่ะก็มีการสร้างบรรยากาศแบบไทยแท้เนี่ยแหละค่ะด้วยการบันเลงเพลงไทยเดิม
จากน้องเด็กนักเรียนไทยนะคะให้กับงานเลี้ยงครั้งนี้
วงดนตรีเรารักเมืองไทยก็ประกอบไปด้วยเยาวชนไทยที่เกิดและเติบโตในเบลเยียม
ที่ได้เข้าร่วมค่ายเยาวชนวัฒนธรรมและดนตรีไทยในเบลเยี่ยม
ซึ่งเราเคยนำเสนอคุณผู้ชมไปแล้วนะคะจัดขึ้นในช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือนสิงหาคม
จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ห้าแล้วด้วยนะคะ
เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและความรักในวัฒนธรรมไทยนะคะ
รวมไปถึงเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยของเราด้วยค่ะ
โอ้โหดังไกลถึงยุโรปที่เบลเยี่ยมเลยนะ
ใช่แล้วปรบมือ ดังเลยนะคะ